นี่คุณผู้ชมเหตุการณ์นี้น่ากลัวมาก
พี่เบิร์ตถ้าคนจู่ไปหาพี่ที่บ้านขับรถไป
แล้วตะโกนเบิร์ตอยู่ไหนออกมา
แล้วพี่ก็ออกมาแล้วขับรถพุ่งชนพี่พี่กลัวไหม

มันไม่น่าออกมาตั้งแต่เบิร์ตอยู่ไหนแล้ว

แต่เจ้าของร้านอาหารเนี่ยเขาออกมา
แล้วคนขับรถฟอร์จูเนอร์เนี่ยขับรถฟอร์จูเนอร์ไปพุ่งชนเขา
แต่เขาหลบทันพอหลบปุ๊บเข้าไปในบ้านไปเอาปืนออกมา
แล้วลูกน้องเนี่ยกระชากปืนไปยิงสกัดรถคันนั้นน่ะ
คือเขาพยายามจะขับหลบหนีปรากฏว่าหนีไม่ได้ค่ะคุณผู้ชม
ลูกน้องนี่ค่ะไปตามตัวมาได้คนขับรถฟอร์จูเนอร์
โอ้โหสะบักสะบอมเลยนะคะก็ตุ๊บตับตุ๊บตับกันเล็กน้อยค่ะ
เกิดอะไรขึ้นน่ะสาเหตุเกิดจากอะไรทำไมมีเรื่องอะไรโกรธแค้นกันหรือเปล่านี่
ร้านไก่ใต้น้ำเป็นร้านอาหารพื้นบ้านที่หาดใหญ่สงขลานะคะ
เนี่ยเจ้าของร้านอยู่ในร้าน คนขับรถฟอร์จูเนอร์ขับรถไปจอดหน้าร้าน
ตะโกนเลยดำอยู่ไหนดำออกมาดำคือเจ้าของร้าน
พอออกมาปุ๊บพี่แกขับรถฟอร์จูเนอร์พุ่งชนเลยค่ะ
นี่นะคะเป็นเหตุระทึกเกิดขึ้นตรงนี้สุดท้ายแล้วตำรวจก็ต้องมานะคะ
แล้วไม่ใช่จะพุ่งชนเจ้าของร้านอย่างเดียวนะ
ตอนที่พุ่งชนร้านเขาแล้วนะรถฟอร์จูเนอร์คันนี้

เพราะว่าถูกลูกจ้างในร้านเนี่ยจับกลุ่มตัวได้
สภาพสะบักสะบอมค่ะแขนหัก เออไปตรวจสอบนะคะว่าใครอะ
เป็นคนขับรถฟอร์จูเนอร์แล้วมาพุ่งชนร้านไก่ใต้น้ำเนี่ย
เขาชื่อนายพานุอายุห้าสิบสองปีอืม
จับกุมได้นะคะทำไมจับได้อะ ครับ
เพราะลูกจ้างในร้านเนี่ยใช้ปืนของเจ้าของร้าน
ยิงไปที่ยางรถยนต์ยิงสกัดรวบตัวได้ค่ะ
รถแบบนี้นะคะมีการลงไม้ลงมือเสร็จปุ๊บอะ
ก็บาดเจ็บถูกไหมกู้ภัยก็ต้องช่วยเหลือก่อน
คดีว่ากันทีหลังกู้ภัยนี่ค่ะช่วยกันประถมพยาบาลเบื้องต้น
แล้วก็รีบนำตัวคนก่อเหตุส่งโรงพยาบาล
แต่ตำรวจเนี่ยต้องตามไปอายัดตัวนะคะนี่เป็นคดีอาญานะ
ฟังเสียงพนักงานที่ร้านเล่าหน่อยค่ะ
ชื่อเจ้าของร้านชื่อดำใช่ไหม เรียกไอ้ดำออกให้ไอ้ดำออกมาวิ่งหนีออกมา ในทำนองว่าให้วิ่งหนีออกมาเลย พอวิ่งหนีออกมามันกับพุงชน มันกับพุงชนแต่ว่าวิ่งหนีรถกัน แล้วรถระเนระนาดหมด อืมเห็นไหมแปลกไหมคะ ครับ

เราก็อยากรู้นะว่าเอ๊ะเขาไปมีเรื่องอะไรกันมาก่อนหรือเปล่าค่ะ
ถามเจ้าของร้านถามถูกตัวแล้ว

แต่ว่าคนก่อเหตุเนี่ยไปเรียกชื่อดำนะคะ
คุณลูกหมีเนี่ยเล่าบอกว่ารถฟอร์จูเนอร์คันนี้
พยายามพุ่งชนเขานะคะแต่ว่าเขาหลบทัน
แล้วรีบวิ่งเข้าไปในร้านไปหยิบปืนออกมา

ลูกน้องก็เลยใช้ปืนกระบอกนั้นยิงสกัดรถคันนั้น
พี่ลูกหมีพี่พี่ไปมีเรื่องอะไรกับเขามาก่อนหรือเปล่า
เฮ้ยไม่รู้จัก ไม่ได้มีเรื่องอะไรกันมาก่อน ไม่ใช่อริเหรอ?
ไม่ใช่อริไม่รู้จักมาก่อนด้วยซ้ำว่าเขาเป็นใครนะคะ

พี่ลูกหมีลูกจ้างที่ยิงปืนสกัดรถไปที่โรงพักไปสอบปากคำก่อนนะคะ
แล้วก็ต้องสืบสวนสอบสวนต้นเรื่องเนี่ยเกิดจากอะไร
น่ากลัวนะคะโอ้อันนี้เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่หาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะ